อบตมหาสนุก
มาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการ

และช่วงนี้ก็คือช่วงอบตขอ

ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ให้คุณผู้ชมนะครับ
ได้อร็ดอร่อยไปกับเมนูประจำท้องถิ่น
ของแต่ละถิ่นฐานว่ามันมีเมนูพิเศษอะไร
ช่วงชิงความเป็นที่สุดนะครับ
พิชิตเงินรางวัลหนึ่งหมื่น
มาเนี่ยนะครับอบตมหาสนุกกับไทยรัฐนะฮะมีแต่ให้ครับ
เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าที่นี่นะครับคุณผู้ชม
เขามีของกินมีขนมมีอะไรในชาวลาวเวียงกันบ้าง
อันอันนี้อย่าง เขาเรียกปลาส้มปลาปลาส้ม

ปลาร้าทอด อันนี้ ปลาร้า สับ ปลาร้าปลาร้าทอด ปลาที่หมักยังไม่ใช่เป็นปลาร้ามันจะส้มก่อน ไม่เห็นมีส้มเลย อ๋อ
ถ้าพอส้มปุ๊บแล้วมันเป็นแดงใช่ไหม
ขอส้มแล้วแดง เอาเหลืองก่อน เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำเล่น นายกกลับเถอะเรา เขาเลือกปลาที่มาทำปลาร้านี่เขา
เลือกเอาเฉพาะปลาที่ว่ายน้ำชนะอันดับหนึ่ง
เหมือนปลาเค็มอะ คล้ายๆกันแหละ มันก็เค็มอยู่แล้วแหละปลาร้ากิน แต่มันเค็มเอาตกลงมันเค็ม
ก็มาเค็มที่ ปลาร้า อ่าไม่เค็มก็ปลา ย่าง ถ้ามันเค็มแล้วมันไม่เป็นปลาเค็ม เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะงงใครนะงงนายกหรือว่างงพี่ลิงเนี่ยครับ

แต่ถ้าเค็มคือปลาร้า ก็มัน
ก็คิดแล้วมันใส่เกลือมันถึงเค็มครับ

ถ้าถูกต้องเลยนะครับท่านนายก

ถ้าไม่เค็มก็เป็นปลาย่างธรรมดาสิครับ

ว่าแต่เมนูปลาร้าส่งเครื่องจานนี้
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่ลิง

หอมหอมหอม อืม เลยเลยเลย คำ

มา จิ้ม หรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆนะผู้ชมนะ เอาก็เดี๋ยวจิ้ม ปั้นๆนะ เฮ้ย

เป็นปลาร้าสับปลาร้าทรงเครื่องครับ
ปลาร้าสับหรือปลาร้าทรงเครื่องก็ได้
พี่ต้องพี่ต้องใช้พวกนี้จิ้มไป

คืออย่างนี้ปลาร้า
ต้องไม่ต่ำกว่าแปดเดือนนะถึงจะเอามาทานได้

ห้ามต่ำกว่า ถ้าเก้าเดือนจะคลอด

ทำความรู้จักกับเมนูปลาร้า
ไปจนน้ำลายไหลย้อยกันไปแล้ว
ก็ต้องไปต่อกันที่ของทานเล่นชาวลาเวียง
อย่างนี้เลยขนมก้นกะ

ถ้าเป็นอะไรนายกจะได้เป็นก่อน

ไอ เหมือนขนมครกไม่ใส่หน้า ใส่มา
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่มาร์กหน้า มาตร

อันนี้นะครับทีมงานนะครับบอกว่านี่คือหัวใจของวันนี้ที่มาเลย
นะครับ นี่คือหัวใจเลย
คือนี่คือลูกชิ้นปลากาย
ใช่เหรอนายกเรียกอะไร นายกเรียกอะไร

ใช่แล้วล่ะครับฟังไม่ผิดหรอก
หัวไก่โอก็คือข้าวปุ้นหรือขนมจีน
ที่มีลักษณะเป็นก้อนกลมนั่นเองครับ
ซึ่งเวลารับประทานก็ทานเหมือนขนมจีนทั่วไปเลยครับ
ก็คือราดด้วยน้ำพริกน้ำยาแกงกะทิแกงป่า

ว่าแต่แป้งขนมจีนที่นำมาทำเป็นก้อนแบบนี้
มันอร่อยแตกต่างจากเป็นเส้นยังไงล่ะครับพี่ลิง
เฮ้ย อร่อย ดีอะ อร่อย อร่อยนะ อร่อยอร่อย
ก็คือขนมจีนอันนี้ปกติเขาทำเป็นเส้นด้วย
แล้วก็ทำเป็นแบบก้อนด้วย
แบบก้อนก็คืออยู่ตอนท้ายของขนมจีน
เป็นแป้งที่เหลือครับก็เรียกก้น
ก้นหม้อที่เราทำเนี่ ยมัน สุดท้ายแล้วมันก็จะน้ำมันจะน้อยลง ก้นหม้อ ก้นหม้อ
มันก็ เลย มันก็เลย เหนียว พอเหนียวมากขึ้นมีความเข้มข้นอ๋ อ ความเข้มข้น
ถ้าทำเป็นเส้นเนี่ยมันไม่ไหล
เขาก็เลยบีบเป็นก้อนลงไปในน้ำ
นี่คือความคิดของคนสมัยก่อน
เกมของเรานะครับผมอบตขอปรุงนะครับ
ที่มีชื่อว่า มาช่วย กันลุ้น ข้าว ปุ้น เสียบ ไม้ ช่วย กัน ลุ้น ข้าว ปุ้น เสียบ ไม้
อบตขอปรุงมาช่วยกันลุ้นข้าวปุ้นเสียบไม้
กติกาการแข่งขันให้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง
สองทีมแข่งขันกันบีบแป้งข้าวปุ้นให้เป็นลูกๆ
จากนั้นนำมาเสียบไม้พร้อมกับราดน้ำยาหรือน้ำพริก
แล้วนำไปวางบนโต๊ะที่กำหนดภายในเวลาสิบนาที

ก็รับเงินสนับสนุนรายการไปเลย

ว่าแล้วก็ไปทำความรู้จักกับแม่ๆทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่าครับ
อันนี้เป็นหัวหน้าทีมครับผมชื่ออะไรครับ

น้องติ๊กข้าวปุ้นหัวไก่โอก

น้ำมันจะคล้ายๆหัวไก่อก หัวไก่อกมันจะเป็นไก่อกอะ
ไก่โจรอะมันจะเป็นหัวโปโป อ๋อ
เป็นหัวไก่ตัวผู้ หัวไก่โอก
โอเค อย่างที่บอกนะครับทำมานานยัง
กว่าปีหนูเกิดมาก็เห็นเขาเฮ็ดกันอยู่จั่งซี้แหละค่ะ
เกิดมา สามสิบ ปีก็เห็นเห็ดอยู่

คิดว่าจะชนะทีมสีฟ้าไหมครับ

หัวหน้าทีม หัวหน้าทีมชื่ออะไรครับ
คิดว่าจะสู้ฝั่งทางโน้นได้ไหมครับฝั่งสีส้มได้ไหมครับ

ทำมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีค่ะ

โอ้เฮ้ยแต่ดูไม่เหมือนคนอายุห้าสิบสี่เลยนะ

มัวแต่แซวแม่อยู่นั่นแหละครับพี่ลิง

เมนูข้าวปุ้นหัวไก่โอกของแม่ๆทั้งสองทีม
เขายังไม่มีน้ำพริกหรือน้ำยาที่จะนำมาราดเลยนะครับ
งั้นขอตัวแทนแม่ๆทั้งสองทีม
เพื่อไปตามหาน้ำพริกกับน้ำยากัน

ถอดรองเท้า

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้แต่ละ โอ้โห ทดลอง

สอง สามไป เอาล่ะครับ

แม่ทั้งสองทีมก็กระโดดขึ้นรถอีซูซู

ที่จะเอาไปราดในข้าวปุ้นหัวไก่โอ่ง
โดยตกลงกันว่าทีมสีส้มจะตามหาน้ำพริก
ส่วนสีฟ้าจะตามหาน้ำยานั่นเองล่ะครับ
มีน้ำยาบ่เนี่ยเจ้าอะ เอ้าแล้วขอยสิไปหาไสล่ะ โอ้ บ่บ่มีน้ำยาดอก แม่โมโหว่าน้ำยามอยู่ไส เอาลุงไม่

แม้แต่ในตู้เสื้อผ้าก็ยังไม่มี
ตายละแม่ไปบ้าน ต่อไป เถอะ อันนี้ ก็บ่มี
ลุงแกไม่มีน้ำยาจริงๆ เดี๋ยวไปกันเด้อ มีหมอน
น้ำเผ็ดเดี๋ยวเห็นหมอนมีน้ำพริก มาดูแม่แม่ทีมสีส้มกันบ้างว่าเป็นยังไง
นั่นพอถามปุ๊บเจอปั๊บเลย
เอาเฮ้ยนั่นมันน้ำพริกกะปิ

เอ้าหาต่อเลยครับแม่แม่
ตอนนี้แม่แม่ทั้งสองทีม
เล่นบุกเข้าบ้านโน้นออกบ้านนี้
เปิดทั้งฝาชีหม้อหายตู้เย็น

ลองย้อนกลับไปหาอีกสักรอบหนึ่งดีไหมเนี่ย
หยังน้อฮะนี่พอแล้ว อ้าวอยู่ๆก็เจอซะงั้น
น้ำพริกหม้อใหญ่ดีอกดีใจกันใหญ่เลยนะแม่แม่ทีมสีส้ม
ส่วนแม่แม่ทีมสีฟ้าก็ยังไล่ล่าหาน้ำยาไปทั่ว
แต่ก็ไม่เจอสักทีจะทำยังไงดีล่ะครับทีนี้
เอาเอาเอาเอ๊ะนั่นถังอะไรอยู่ใต้โต๊ะละเนี่ย
นานเจอจนได้น้ำยาหม้อใหญ่
ไม่แพ้แม่แม่ทีมสีส้มเหมือนกันนะเนี่ย

อันนี้ได้มาแล้วนะโอ้นี่น้ำพริกถูกต้อง
อันนี้ น้ำยาถูกต้อง น้ำยา

นึกว่านึกว่าหอมไหมไม่ใช่ว่ากลิ่นอันนี้หอมไหม

เอาอย่างนี้หลัก การง่ายๆ อ่า
ทำข้าวปุ้นหัวไก่โอก นะครับ อ่า
ทีมไหนได้มากที่สุดนะครับ

พอได้ยินเสียงนกหวีดดังปรี๊ด
แม่ๆทั้งสองทีมก็ไม่รอช้านะครับ
แบ่งแป้งขนมจีนที่เตรียมไว้ใส่จาน
แล้วปั้นใส่น้ำที่กำลังเดือดปุด
ทั้งสองทีมมีวิธีการทำคล้ายกันนะครับ
แต่อาจจะมีต่างกันตรงที่วิธีการปั้นแป้ง
แล้วหย่อนแบบนี้แหละครับโอ้ไม่เห็นเหมือนกันเลย
สงสัยว่านี่แหละครับคือเทคนิคของความอร่อยของแม่แต่ละทีมครับ
โอ้โห คุณพระช่วยกล้วยกระเด้ง
นั่นพี่อีทกำลังช่วยแม่แม่หรือแกล้งกันแน่ครับผม
ว้าว
ผ่านไปแล้วประมาณสี่นาทีแม่ๆทั้งสองทีมก็เริ่มเสียบหัวไก่โอกับไม้แล้วล่ะครับ
ต่อจากนี้คงถึงเวลานับถอยหลังเพื่อลุ้นกันว่าสีไหนจะเสียบหัวไก่อกได้เร็วและมากกว่ากัน
งานนี้ต้องช่วยกันลุ้นแล้วล่ะครับ
เสียบลำบากนะครับเร็วทีมสีฟ้าเนี่ยรวดเร็วมากนะฮะ
เร็วเร็ว เร็ว
ยังครับยังยังไม่หยุดปวดเฮ้ยยังไม่มาช่วยแม่เขาอีก
ดูสิครับพี่อีทของเราสนจริงๆเลย เสียบไม้
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เอาละครับ
มาดูนะฮะ ทำ

หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านะครับ
มาดูทีมสีส้ม
สาม สี่ ห้า หก อันนี้อะไร อะไร

พอดีผมอยากช่วยเขาผมรีบไปพี่ผมลืมไม้
อันนี้ ไม่นับ ไม่นับ
หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สามสิบ สี่ สิบ ห้า สิบห้าเหมือนกันนะครับสีส้ม เอาความ เรียบร้อย สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ
ทั้งสองทีมเสมอกันครับ

บนี้ต้องปรบมือรัวๆให้กับแม่ๆทั้งสองทีมเลยครับ
ที่วันนี้คว้าชัยชนะไปครองคู่กัน

ซึ่งผมว่าถ้าแม่แม่เขาไม่มีพี่อีทมาช่วยนะแม่
แม่ต้องทำได้มากกว่าสิบห้าแน่ๆเลย

เอาละครับอบตมหาสนุกและไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มอบหนึ่งหมื่

ดูความสามัคคีของที่นี่กับอบตขอแรงสักครู่ครับ
อบตมหาส